คุณผู้ชมคะเรามาดูเหตุการณ์ของความไม่เข้าใจกันของคนในพื้นที่ที่ปฐุมธานีหน่อย
คือชาวบ้านเขาก็ร้องเรื่องของการเปิดเส้นทาง
เขาบอกว่าเปิดเส้นทางมันจะได้ช่วยลดอุบัติเหตุ
เพราะว่าชาวบ้านจะได้ไปวัดไปโรงเรียนไปโรงพยาบาลได้แบบสะดวก
แต่ความคิดเห็นมันแย้งกัน

เกือบจะวางมวยกันเลยค่ะเดี๋ยวดูภาพนี้นะคะ
เอาหนังสือมายื่นมั่งอะและผลเนี่ยตาคนนี้พูดมาได้ยังไงเนี่ย ไม่ก็อธิบายไม่ได้ทะเลาะกัน แต่ตาคนนี้พูดมาได้ไงว่าทำไม
จะเปิดเอาความสะดวกเปล่า โธ่อย่าอย่าไม่ตัดตามแกพูดจริง ๆไม่ใช่แกไม่ ได้พูดคำว่าประโยชน์แกไม่ได้ พูดแกไม่ได้พูด ไม่ใช่ที่หนูพูดจริง ๆไม่ใช่แกไม่ ได้พูดคำว่า ประโยชน์แกไม่ได้ พูด แต่คนนี้พูดมาได้ยังไง เนี่ย คุณคุณอย่าปักปามผมนะผมบอกให้เปิดไปทางสาธารณประโยชน์นะไม่ได้พูดว่าเปิดที่นี่นะคุณอย่ามาพูดอย่างนี้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมบอกให้เปิดเป็นทางสาธารณประโยชน์นะ ไม่ได้พูดว่าเปิดที่นี่นะคุณอย่ามาพูดอย่างนี้ เดี๋ยวเราเพิ่ง ใจเย็น
คือเนี่ยทั้งพระทั้งเจ้าหน้าที่ก็อยู่ด้วยหมด

เกิดขึ้นในหมู่บ้านพฤกษาวิวที่หมู่เจ็ดตำบลหลัก

พร้อมกับพระประหลัดบุญล้อมเจ้าอาวาสวัดรังสิต
ต้องการที่จะเรียกร้องให้เปิดเส้นทางถนนสาธารณประโยชน์
ที่อยู่หน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหลักหก
แล้วก็มีนายสมพงศ์ศรีอนันต์นายกเทศมนตรีตำบลหลักหก
แล้วก็มีตำรวจจากสพปากคลองรังสิตเนี่ย

ซึ่งตรงนี้ที่ชาวบ้านเขามารวมตัวกัน

แล้วมันก็จะมีทางสาธารณประโยชน์
เดิมเนี่ยทางตรงนี้เป็นพื้นที่ของวัดรังสิตค่ะ
แล้วก็ยกให้กับทางเทศบาลตำบลหลักหกไปดูแล
แต่ว่ามันมีการปิดถนนบริเวณตรงนี้ไง

ก็คือเส้นทางเรียบทางรถไฟ
แต่เส้นทางเรียบทางรถไฟมันมีปัญหาคุณผู้ชม
คือมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าเปิดเส้นทางนี้ด้วยได้ไหมล่ะ
จะได้ลดอุบัติเหตุเพื่อความปลอดภัย
แต่ก็มีชาวบ้านบางกลุ่มที่ไม่ยินยอมนะคะ
ซึ่งหนึ่งในกลุ่มผู้คัดค้านอย่างนางมาลัยพรทรัพย์ประดิษฐ์

มันไม่มีหนังสือมาจากกรมการศาสนา
แล้วก็มีรถขับขี่ผ่านไปมามันน่ากลัวจะตาย

ฟังเสียงคนที่คัดค้านหน่อยนะคะ
ไม่มีความเป็นคือว่าเหมือนกับว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
คือขับรถลงมาแล้วตรงนี้เด็กเต็มเลย
ขับรถลงมาแป๊ดลงมาแป๊ดลงมาแป๊ดขึ้นอย่างเงี้ยพี่
แต่เวลาที่คุณจะมาเปิดวันในวันนี้
คุณกลับบอกปากเปล่าคุณกลับไม่มีหนังสือ
จากกรมศาสนามาให้เราดูว่า
กรมศาสนาได้อนุญาตแต่คุณใช้ปากเปล่า

ค่ะเป็นกรรมการแล้วหนูถามว่าพี่

หรือมาจากเจ้าวาดอย่างเดียวบอกไม่ใช่

คุยกับเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดมาแล้ว
อ้าวแล้วทำไมคุณไม่มีหนังสือมาแจ้งให้พวกเรารู้บ้าง
ส่วนทางด้านนายกเทศมนตรีตำบลหลักหก
อย่างนายสมพงศ์ศรีอนันต์ก็บอกนะ

จำเป็นต้องใช้เส้นทางนี้

คือเป็นทางไปโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหลักหก

เพื่อป้องกันอุบัติเหตุก็เลยอยากให้เปิด
แต่ว่าประชาชนเนี่ยจะ

ทีนี้ชาวบ้านบางกลุ่มเขาบอกว่า

เพราะว่าไม่เคยมีหนังสือจากเจ้าคณะจังหวัดมา

ดังนั้นเพื่อไม่ให้มีการกระทบกระทั่งกันเนี่ย
ก็เลยให้ชาวบ้านคนที่เดือดร้อนจากการปิดเส้นทางเนี่ย

เพื่อที่จะยื่นหนังสือกับทางเจ้าคณะจังหวัด
ดูซิว่าใครมีความคิดเห็นอย่างไรอย่างนี้เหรอฮะ

ก็เดี๋ยวรอดูต่อว่าหลังจากนี้เนี่ย

แล้วผลสรุปออกมาจะว่ายังไง
เพราะว่าคนในชุมชนเดียวกันจริงต้องอยู่ร่วมกันให้ได้นะคะ

หรือว่ามีความทุกข์แจ้งเข้ามาได้ ศูนย์ สอง หนึ่ง

บ่ายสามโมงตรงเจอกับเราทั้งสองคนนะฮะ